ล้อมจับระทึกหนุ่มคลั่งยาชักปืนยิงสู้ห้านัด
แล้วก็คว้าท่อนเหล็กฟาดใส่ตำรวจจนตำรวจแขนหัก
ถามว่าสุดท้ายจับหนุ่มคลั่งยานี้ได้ไหม
จับได้คุณผู้ชมไปดูวินาทีจับกันนะฮะ
โอ้โหนี่แหละฮะทางตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีนะครับ
พร้อมด้วยหน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ยนะฮะ
ปิดล้อมตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่เก้าตำบลท่าขนอน
อำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราธานี
เพื่อที่จะเข้าไปจับกลุ่มนายสมเกียจอายุ สี่สิบหก ปี
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านซึ่งอยู่ในอาการคลุ้มคลั่งจากการเสพยาเสพติดนะครับ
เพราะว่าเขามีนอกจากเสพยาเสพติดแล้วนะ
เขายังมีปืนยาวขนาดจุดสองสองติดลำกล้อง
แล้วก็ปืนพกสั้นพร้อมกระสุนปืนอีกยี่สิบห้านัดอยู่ด้วยคุณ
คือทั้งเสพยาทั้งคลุ้มคลั่งทั้งมีอาวุธนะครับ
โดยระหว่างการปิดล้อมบ้านปรากฏว่านายสมเกียจรู้นะ
ว่ามีตำรวจจะมาจับกลุ่มนายสมเกียจก็เลยส่องเลยคุณ
ใช้ปืนส่องออกมานะฮะปืนยาวติดลำกล้องขนาดจุดสองสอง
ส่องแล้วก็ยิงออกมาจากบ้านใส่ตำรวจ ห้าถึงสิบ นัด
คือตำรวจบางคนบอกโอ้โหได้ยินเสียงปั้งห้านัด
บางคนบอกอุ้ยยิ่งกว่านั้นเลยสิบนัดเลยนะฮะ
ทำให้หน่วยสวาสตร์นะฮะหน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ย
ต้องวิ่งหาที่กำบังกันจ้าละวันหลบหลังต้นปามเนี่ยนะฮะ
ก่อนที่จะตัดสินใจจู่โจมค่อยเพื่อจะเข้าใกล้ตัวบ้านมากยิ่งขึ้น
แล้วก็ต้องปฏิบัติการยังไงรู้ไหมคุณ
คว่างระเบิดแก๊สแก๊สน้ำตาเข้าไปในบ้าน
ว่างแก๊สน้ำตาเข้าไปในบ้านก่อนนะฮะ
จนนายสมเกียจทนแก๊สน้ำตาไม่ไหววิ่งออกจากบ้าน
แต่นายสมเกียจนะฮะก็ยังใช้ปืนพกสั้นยิงเปิดทางจนกระสุนหมดเลยนะครับ
แล้วก็เตรียมไปใช้ปืนยาวติดลำกล้องที่สะพายอยู่อีก
ทีนี้ครับหน่วยสวาสจึงตัดสินใจเข้าชาร์จเลยประชิดตัวแล้วเข้าชาร์จเลย
แล้วก็ดาบตำรวจภัยรัฐรอดภัยพบหมู่ชุดสวาสตร์เนี่ยคุณ
ถูกนายสมเกียจคว้าท่อนเหล็กนะฮะฟาดเข้าที่แขน
จนได้รับบาดเจ็บแขนหักนะครับทีนี้ตำรวจนายอื่นก็ต้องรุมแล้วฮะ
รุมจับตัวกว่าจะจับได้ทุลักทุเลเลยนะฮะนายสมเกียจก็หอบแฮกแบบนี้
ตำรวจก็หอบแฮกเหมือนกันนะครับใช้เวลาในการปิดล้อมและจู่โจมจับกลุ่มสามชั่วโมงคุณ
จากนั้นก็นำตัวไปสอบสวนนะฮะขอถอนหายใจหน่อยนะเพราะมันระทึกเหลือเกินนะฮะ
นายสมเกียจคนนี้นะฮะเคยเมายาคลุ้มคลั่งแล้วก็ครั้งนั้นก็ก่อเหตุชิงรถ
ใช้มีดพระฟันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แย่งปืนยิงใส่ตำรวจ
แล้วก็ยังใช้ไม้ทุบกระจกรถตำรวจจนได้รับความเสียหาย
ตอนนั้นตำรวจก็ปิดล้อมข้ามคืนสิบแปดชั่วโมง

ดชั่วโมงนะครับก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่สิบห้ากันยายนปีหกสามนะครับ
ทีนี้ครับหลังจากที่ถูกจับกลุ่มได้ พ้นโทษออกมาเพียงสองเดือน
นายสมเกียจก็หันมาลักเล็กขโมยน้อยแล้วก็กลับมาเสพยาเสพติดอีกครั้ง
จนเกิดอาการคุ้มคลั่งไปทุบทำลายทรัพย์สินผู้อื่นไปทุบรถยนต์
ชิงเอาอาวุธปืนสองกระบอกของชาวบ้านเอาไปไล่ยิงใส่คนงานสวนปามอีก
คนงานสวนปามเนี่ยโอ้โหก็วิ่งหนีตายแล้วก็มาแจ้งตำรวจ

คุณถ้าสมมุติเกิดว่ามันแบบก่อเหตุซ้ำๆขนาดนี้ถูกจับดำเนินคดีแล้ว
ปล่อยออกมาก็ยังมาเป็นแบบนี้อีกนี่ควรจะทำยังไงดี
อ้าวก็ต้องจับแจ้งข้อหาแล้วฮะ
คราวที่แล้วก็ถูกแจ้งข้อหาทำลายทรัพย์สินทางราชการ
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองทางสาธารณะนะฮะเมื่อ สิบห้า กันยาที่ผ่านมานะครับ
ปีที่แล้วครั้งนี้ล่าสุดตำรวจก็แจ้งข้อหาเดิมอีกคุณ
ก็คือทำลายทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายชิงทรัพย์ผู้อื่น
แต่คราวนี้มีข้อหานักอีกข้อหาหนึ่ง
พยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแหละครับ เออก็เนี่ยแหละ
คุณผู้ชมบอกว่าถ้าเกิดมันเกิดแบบนี้นี่คือรับโทษหนักกว่านี้หน่อยได้ไหม
ให้อยู่นานได้ไหมไม่ต้องรีบปล่อยออกมาได้ไหม

ตำรวจนี่มานั่งกองร้อยเลย